เป็นความคืบหน้ากรณีที่คุณครูท่านหนึ่งค่ะ
เป็นครูผู้ช่วยอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

ถูกบีบให้ออกจากโรงเรียน
เพราะว่าไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินของโรงเรียนเนี่ยนะคะ

เพราะว่าเพศสภาพของเขาไม่ตรงกับเพศกำเนิด

ล่าสุดทีมผู้บริหารโรงเรียนออกมาชี้แจง

คนที่นำทีมชี้แจงก็คือนางอาภาพร
แปลงไทยสงฆ์รักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ
ก็เป็นหนึ่งในทีมผู้บริหารแล้วก็เป็นทีมประเมินคุณภาพครูโรงเรียน
ในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ออกมาชี้แจงถึงกรณีที่ครูบอลก็คือครูที่เป็นครูข้ามเพศ
ชื่อจริงว่านายอุกฤษจัดสนามวัยยี่สิบเจ็ดปี
ไปร้องเรียนบอกว่าถูกทีมผู้บริหารกดดันกันแกล้ง
ไม่ให้ผ่านเกณฑ์การประเมินครั้งที่หนึ่ง
แล้วก็บีบให้ครูบอลลาออกจากราชการ
นางอาภาพรยืนยันเลยนะคะว่าประเด็นหลักที่ครูบอลถูกตำหนิ
ไม่ใช่เรื่องของเพศสภาพอย่างที่ครูบอลออกมาร้องสื่อ
แต่เป็นเรื่องของการประพฤติตัวที่ไม่เหมาะสม
ผลการประเมินงานผลการปฏิบัติงานก็ยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ
ก็เลยไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินครั้งที่หนึ่ง

เขาก็จะมีจัดทำขึ้นทั้งหมดสี่ครั้งภายในระยะเวลาสองปี
เฉลี่ยหกเดือนครั้งนั่นเองนะคะ
ก็มีการประเมินกันเรื่อยมา
ปรากฏว่าครูบอลเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
พอถึงเกณฑ์ถึงห่วงเวลาที่จะมีการประเมิน
พอครูทีมผู้บริหารเรียกไปตักเตือน

รวมทั้งกิริยาก็ไม่เหมาะสมเนี่ย

ฟังเสียงรองผอหน่อยค่ะ
ในการประเมินของเขาเนี่ยครั้งแรกเนี่ยก็คือนี่คือครั้งแรก
ที่เขาบอกว่าไม่ผ่านถามว่าโรงเรียน ได้กลั่นแกล้งเขาไหม
แต่เราประเมินเชิงประจักษ์มีคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องทุกคน
ก็มาร่วมกันพิจารณานะคะทีนี้ในการประเมินไม่ผ่านเนี่ย
เขาก็จะมีข้อว่าคุณได้ผ่านด้านไหน ด้านไหน
แล้วก็จะบันทึกไว้แล้วก็เชิญน้องที่ถูกประเมินนะคะ
มารับฟังว่าน้องจะต้องพัฒนางานด้านใดต่อไป
คือรองผอท่านนี้เนี่ยนะคะบอกว่าจริงแล้วครูบอลเนี่ย
ไม่ได้ถูกกิดกันเรื่องของเพศสภาพนะคะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยในโรงเรียนแห่งนี้ก็มีครูลักษณะข้ามเพศเนี่ย
นับไปนับมาก็ประมาณหกคนเขาก็ผ่านเกณฑ์การประเมินทั้งหมด
ทีนี้อีกหนึ่งท่านเราไปสอบถามก็คือนายจักรพันธ์เพ็งประโคน
เป็นครูผู้สอนวิชาภาษาไทยแล้วก็เป็นครูหัวหน้าหอพักชาย
รับว่าตัวเองก็เป็นสาวประเภทสองเช่นเดียวกัน
ที่นี่มาแปดปีแล้วไม่เคยรู้สึกว่าถูกกีดกันเรื่องของเพศสภาพ
ตลอดระยะเวลาการทำงานที่นี่ครูทุกคนก็ต้องถูกมีการประเมินผลงาน
เพื่อพัฒนาตัวเองไม่ได้มีเรื่องของการกีดกันเพศสภาพ